ต้องบอกว่าดีใจเกอร์กันเป็นแถวนะคะ
สำหรับข่าวดีที่บอกว่าสาวมัดหมี่พิมดาว
หลังจากแต่งงานไปเนี่ยตอนนี้ป่องแล้ว
มีทายาทเรียบร้อยแล้วแต่จะจริงหรือเปล่า

เกอร์ไงเพราะไม่ได้ท้องจริง

แต่ว่าความหวานเนี่ยไม่ลดลงสำหรับความรักของ

มัดหมี่พิมดาวกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ

ล่าสุดมันมีกระแสข่าวเมาส์มาว่า
ฝ่ายหญิงมอบของขวัญชิ้นพิเศษกับฝ่ายชาย

สงสารแฟนคลับก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้จากปาก
ชัดเลยว่าตอนนี้ไม่ได้ท้องค่ะ

ตรงไม่ได้ท้องนะจ๊ะกินเยอะไปนิดนึงช่วงนี้
ตอนนี้ก็เลยขอทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการทำงาน

แล้วก็จะดูแลรักษาสุขภาพกันไปด้วยค่ะ
ยังค่ะตอนนั้นอ้วนค่ะ ก็ก็

แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้อีกสักสอง
เรียบร้อยมันมีทุกอย่างเพอร์เฟคสบายดี
ไม่มีโรคไม่มีภัยใช่ทุกอย่างคือคุณหมอบอกว่าคุณหมอเช็คแล้วคุณหมอบอกท้องได้แล้วนะ
ตอนแรกอยากมีแบบสองสามสองคนเลย

ไม่รู้ค่ะอนาคตแต่ไม่คงไม่เกินสองแน่นอน